แม่ค้าขายเฟรนช์ฟรายทอด ไปตั้งกระทะขายนะครับ
อยู่ข้างสนามฟุตบอลที่เขากำลังแข่งฟุตบอลกัน
น้ำมันกำลังเดือดเลยคุณผู้ชมน้ำมันกำลังเดือดนะครับ
บอลถูกเตะโด่งมาลงกระทะแล้วน้ำมันร้อน
เดือดนั้นกระเซ็นลวกหน้าเธอ ดูสิครับ
ผ้าก๊อสแปะทั้งใบหน้าและที่แขนนะ
เธอตั้งคันด้วยสามเดือนคุณผู้ชม
นี่แหละครับผู้เคาะร้ายรายนี้คือนางสาวสุชาดาผู้สว่างพร
อายุสามสิบเจ็ดปีเธอเข้าแจ้งความที่สพเมืองระยองนะครับ
ใบหน้าที่พันด้วยผ้าก๊อสเต็มหน้าไปหมด
เธอเล่าบอกว่าหกโมงเย็นสามมิถุนายนนะครับ
ตั้งโต๊ะขายเฟรนด์ฟรายทอดนะครับที่เต็นต์อำนวยการ
ริมสนามฟุตบอลวัดน้ำคอกใหม่ตะบนน้ำคอกอำเภอเมืองระยองครับ
ซึ่งเป็นงานการกุศลหาเงินสร้างสาราการประเรียนของวัดนะครับ
ขณะทอดนะครับทอดเฟรนด์ฟรายจู่จู่ลูกฟุตบอลนะครับ
ที่เขากำลังแข่งกันอยู่ในสนามมันลอยตกใส่กระทะน้ำมัน
กำลังเดือดกำลังร้อนสุดสุดแล้วกระเซ็นครับ
กระเซ็นใส่หน้าเธอตาเธอทั้งสองข้างเจ็บปวดปวดแสบปวดร้อนรุนแรงครับ
เธอนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่ตรงนั้นจากนั้นเจ้าหน้าที่จัดการแข่งขัน
ก็พาเธอส่งโรงพยาบาลระยอง แพทย์ระบุว่าเธอถูกน้ำมันลวกหลายแห่ง
ใบหน้าแขนขวาดวงตานี่ต้องรอตรวจอย่างละเอียดก่อนนะ
นอกจากนี้เธอยังตั้งคันสามเดือนด้วยครับ
ก็เลยเรียกร้องให้ผู้จัดการแข่งขันนะครับรับผิดชอบเยียวยา
แต่ว่าผู้จัดการแข่งขันหรือผู้จัดงานเนี่ยนะครับ
อ้างบอกว่าก็ไม่อนุญาตให้เข้ามาขายนี่เข้ามาขายเองนี่
ฉะนั้นจะไม่รับผิดชอบในตอนแรก
นางสาวสุชาดาครับเธอไปล้างแผล
แล้วก็ไปรักษาอาการตามที่คุณหมอนัดนะครับ
ในสภาพที่ใบหน้าเนี่ยบวมอักเสบครับ
ตาทั้งสองข้างนะครับบวมจนปิดสนิท

หลังจากมีข่าวเสนอออกไปนะเจ้าอาวาสวัดก็นะครับแล้วก็ผู้จัดการแข่งขัน
ผู้จัดงานเนี่ยเรียกเธอไปสอบถามอาการ
ท่านเจ้าวาดมอบเงินช่วยเหลือค่ารักษา สองพัน บาท
ส่วนผู้จัดงานเรียรายซองนะครับมาช่วยอีกได้อีกประมาณ สองพัน บาท
เธอบอกเธอไม่รับนะผู้จัดก็ไม่ยอมคืน
แต่เธอบอกไม่เป็นไรนะครับไม่รับคืนก็ไม่เป็นไร
หนูจะไม่ใช้ต้องการก็คืออยากให้นักฟุตบอลที่เตะมาน่ะมารับผิดชอบครับ
ซองมาช่วยสองพันค่ะ รับมายังฮะ รับ ไม่ใช้ ค่ะแต่หนูอะต้องการให้ทีมฟุตบอลทีมนั้นอะรับผิดชอบมากกว่าทีมผู้จัดงาน รับมาแล้วแต่เราเราก็อยากเราก็ ไม่ใช้เราก็อยากจะคืนใช่ไหมฮะ
ส่วนนางสาวกัญญารัฐผู้สว่างอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นน้องสาวของคนเจ็บ
ยืนยันว่าแม่ของเธอเนี่ยนะครับไปขายของที่เต็นต์อำนวยการแล้ว
ฝ่ายคนจัดน่ะผู้จัดน่ะก็อนุญาตแล้วก็เลือกบอกเลือกได้เลยนะ
อยากขายตรงไหนเลือกเลยแล้วยังบอกว่าแต่อีกฝั่งนึง
มีร้านมาจองแล้วนะจากนั้นทีมข่าวนะครับ
ลงพื้นที่ไปที่สนามฟุตบอลนะครับไปดูจุดเกิดเหตุหน่อย
ไปพูดคุยกับนายจักริดวงสรยาครับถ้าเป็นสอทอ
ตะบนน้ำคอกผู้จัดการแข่งขันเล่าบอกว่า
พื้นที่นี้เป็นของวัดนะนะครับ
คือไม่ต้องมาขออนุญาตขายของนะครับ
แต่ว่าต้องการให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้นะครับ
ก็เอาของมาขายได้แต่ก็เตือนแล้วไง
บอกว่าขายในที่ที่ปลอดภัยนะ
หลังจากนี้เดี๋ยวจะประชุมกันนะครับ
เพื่อจะ ทำ ยังไงนะ จะดูแลผู้เสียหายได้ เพราะจังหวะนั้น ผมผมไม่ได้มองแต่ผมรู้ ว่าบอล
ลองฟังท่านหน่อยฮะ ทราบเลยว่าใครเตะเพราะจังหวะนั้นผมผมไม่ได้มองแต่ผมรู้ว่าบอลมันลอยไปแล้วผมเลยวิ่งไปดูกัน
เบื้องต้นเราจะติดต่อผู้ที่ว่าเตะฟุตบอล
จะพยายามหาตัวผู้ที่เตะฟุตบอลให้เขามา
มาคุยกันก่อนครับว่าจะยังไงกันต่อไงเบื้องต้นเราช่วยไปพระอาจารย์ให้ไปสองพันแล้วทางคณะกรรมการผู้จัดเรียรายเงินของแบบคณะทีมงานกันอีกอีกสองพันเป็นสี่พันแล้วครับตอนนี้ นายณรงค์ขาวนวลนะครับท่านนี้
เป็นนายกเทศมนตรีน้ำคอกก็ระบุว่าเขาเนี่ยครับจะไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วจะหามาตรการเยียวยา
และช่วยเหลือต่อไป ตำรวจก็เตรียมจะเรียกนักบอลนะครับนักฟุตบอลมาสอบสวนแล้วก็พยานที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ถ้ามันเข้าข่ายความผิด
ก็ต้องดำเนินคดีกันไปและขณะนี้นะครับยุติธรรมจังหวัด
ระยองนะครับประสานมาแล้วจะให้ความช่วยเหลือผู้ได้